คุณผู้ชมค่ะจากเรื่องโดดน้ำมาที่เรื่องหวานกันบ้างดีกว่านะคะ
งานแต่งงานเอ่ยของคุณแพทิเซียเขาหวานเนาะ

สะพ้ายใหญ่ซ้อใหญ่คุณชมพู่อารยาของเราคุณผู้ชมค่ะ
และที่สำคัญนี่ตัวน้อยลูกสาวเขาน้องแอบิเกลของเรา

ความกิ๊บความแต่งตัวความเสียงหัวเราะคุณผู้ชม

งานเสื้องานกิฟต์ใช้ความน่ารักได้สิ้นเปลืองมากลูกเอ้ย
เห็นแบบนี้แล้วสมมงกันเป็นลูกแม่ชมจริงนะคะ

เหมือนม้วนเดียวกันเลยแล้วมาตัดชุดเดียวกัน
มีความคล้ายคลึงกันสมควรสูงมากเลย

น้องเกลเนี่ยมีอีกหนึ่งคอนเทนต์ที่ชวนอมยิ้มตามทุกเดือนเลย

เราต้องเห็นนะทุกเดือนเนี่ยคุณผู้ชม
ดูพัฒนาการของน้องเกลในซะก่อนแต่ละเดือนคุณผู้ชม
มีทั้งตั้งไข่อ่านี่ยังไม่รู้เรื่องอะไรเลยตอนนั้น

เค้กคืออะไรอะยังไม่รู้เลยด้วยซ้ำ

จนถึงตอนนี้น้องเกลย่างเข้าสู่ สิบเอ็ด เดือนแล้ว

ไปฟังความคิดนะของแม่ชมว่าทำไมทำไม
ต้องให้น้องเกลเนี่ยนะมีเค้กทุกเดือนเลยอะ

เราจะได้เห็นพัฒนาการของเขาในทุกเดือน
อย่างเดือนแรกเขาก็ยังแบบยังนั่งไม่ได้
ยังแบบว่าแทบจะทรงตัวไม่ได้เลยอะไรอย่างนี้

มันจะมีพัฒนาการขึ้นในแต่ละเดือน
จากแบบว่านั่งไม่ได้เลยนอนแบบเบาะอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ก็เป็นแบบเริ่มเอ็นเอ็นสักพักนึงก็แบบว่าแบบพิงอะไรอย่างนี้
สักพักหนึ่งคว่ำชันคอแล้วก็นั่งเองได้อะไรอย่างนี้ค่ะ
มันก็จะเห็นว่าพอเราย้อนกลับไปดูในแต่ละเดือน

เขาก็แบบเปลี่ยนแปลงตลอดอะไรอย่างนี้
ต่อไปคือเป็นความตั้งใจของพี่ชมเลยไหม
หรือว่าขวบนึงแล้วอาจจะแบบเป็นอีกรูปแบบนึง
ก็พอขวบนึงก็อาจจะก็เป็นปีต่อปีไปแล้วล่ะค่ะ
อันนี้ก็เป็นโมเมนต์ช่วงขวบปีแรกของเขา

เราเป็นแม่คนเราก็อยากจะเก็บภาพไว้

ประกบแม่เลยนะนักข่าว ของเราเดี๋ยวนี้เออ สุด ยอดนะ อืม ดุดดิวคือใคร อะเอ อ ข่าวไง โอ้ได้ ขอบคุณมากๆนะคะสำหรับการติดตามรับชม
บันเทิงไทยรัฐ แซ่บทุกสิ่งรู้จริงทุกเรื่องบันเทิง
ลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์จะได้ไม่พลาด
ทุกเรื่องบันเทิงทั่วฟ้าเมืองไทย หรือจะติดตามผ่านทุกช่องทางออนไลน์ และชมสดได้ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ค่ะ รู้จริงทุกเรื่องบันเทิง บันเทิง